ไทยรัฐจอบประเด็นช่วงนี้มาติดตามในเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ
การที่พรรคพลังประชามรัฐนั้นมีความชัดเจนว่าจะมีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีบรายชื่อของพัก
ก็ถูกทำให้มองนะครับว่าพรรคนี้ต้องการสืบทอดอำนาจของคสช.นะครับ
ตอนนี้มีการเรียกร้องให้แสดงสปิริตเพื่อเป็นการสร้างบรรทัดฐานในยุคปฏิรูปการเมือง

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ
เปิดโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุง
นายกขับรถแท็กเตอร์ดันหน้าดินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดโครงการด้วยตัวเอง
เมื่อถูกถามเรื่องการหารือกับพักการเมือง เจ็ด ธันวาคมนี้
พลเอกประยุทธ์ย้อนถามว่าพรรคการเมืองที่ไม่เข้าร่วมเป็นพรรคที่ไม่อยากเลือกตั้งใช่หรือไม่
เลือกตั้งก็ก็มีการเลือกตั้งก็ว่ากันไปจะเลือกกันยังไงก็ว่ากันไป อย่าทำให้ทุกอย่างมันมันต้องไปอย่างใดอย่างหนึ่งกันทั้งหมด
ขณะที่การชูพลเอกประยุทธ์ในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐถูกเชื่อมโยงว่านี่คือพรรคที่สืบทอดอำนาจของคสช.
เพราะไม่เพียงชื่อของผลเอกประยุทธ์
แต่ยังมีสี่รัฐมนตรีร่วมงานกับพรรคโดยไม่ลาออกจากตำแหน่ง
นายสมศักดิ์เทพสุธินประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจ
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเชื่อว่า
จะเป็นประเด็นที่พรรคการเมืองนำมาโจมตี
มากกว่าการเสนอนโยบายของแต่ละพรรค
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์และเป็นการเมืองแบบเก่า
ถ้าหากว่ามีผู้สมัครที่ชี้ชัดให้เห็นว่า เป็นเป็นคราบคลายของทหาร มันก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าถ้า มีท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านเดียว
ก็คงจะไปพูดเรื่องนี้คงไม่ได้นะ
มาท่านเดียวจะไปสืบทอดอำนาจอย่างไร
ส่วนพักเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

ไม่แปลกใจที่พักพลังประชารัฐ
หลังอยู่เป็นเงามานาน แต่ก็ยังมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทย
จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้
เพราะประชาชนยังเชื่อมั่นในคุณภาพตลอด สิบเจ็ด ปี
สมาชิกของเรา ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง มาแล้วสองรอบ จำนวน มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิต ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่พวกเรา คนทำงาน พรรคเพื่อไทย เรายังสามารถยืนอยู่ได้

ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคบอกว่า
สิ่งที่น่ากลัวคือการใช้กลไกของรัฐ
สร้างความได้เปรียบทางการเมือง
แม้ส่วนตัวไม่ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก

ที่ไม่ต้องให้ใครมาเรียกร้องให้แสดงสปิริต
ส่วนความชัดเจนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
คาดว่าจะมีข้อสรุปหลังการประชุมคณะกรรมการสรรหา
ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้